สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตาม
ในนัดชิงอันดับที่เก้านะครับก็จะเจอกับอีรักษ์ซึ่งคน
โย่งเองก็แน่นอนนะครับนอกจากการลองทีมแล้วก็คงต้อง
ผลการแข่งขันเพื่อขวัญและกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนอันนี้ผลงานของน้องเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับ

นัดที่สองเนี่ยก็แพ้ให้จีนไป
แต่ว่าด้วยรูปแบบวิธีการในการต่อบอล
ก็เห็นชัดนะครับว่ามีวิธีการอยู่
แต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับ
แล้วก็เสียประตูง่ายจากความผิดพลาดส่วนบุคคลด้วย

เพื่อเตรียมความพร้อมในการเล่นกับอีรักษ์เนี่ย
ซ้อมไปสองชั่วโมงเน้นวิธีการเล่นเลยครับ
แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องจากสองเกมที่ผ่านมา
หลังฝึกซ้อมธีรศักดิ์เผยพิมาย
ส่วนหน้าของทีมก็บอกว่าคุณภาพนะครับตอนนี้เนี่ย
ก็จริงแตกต่างจากชุดอาเซียนมากพอสมควรเหมือนกัน
แล้วก็มองว่าสองเกมที่ผ่านมาทีมไทยมีข้อบกพร่องหลายจุด

ก่อนจะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในช่วงกลางปีนี้อยู่แล้ว
มาดูสถิติในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ของทีมไทยเจอกับอีรักษ์กันหน่อยนะครับ

เสมอกับอีรักษ์ไปหนึ่งหนึ่งในเกมอุ่นเครื่อง
จากนั้นใน สองพันยี่สิบ เสมออีรักษ์ไปอีก หนึ่งหนึ่ง ในศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นรอบสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ยุคของอากิระนิชิโน สิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะครับระบบ สี่ สอง
สาม หนึ่ง ประตูเป็นสุพนัทสวดทรงนะครับแบ็คขวาทิติ
ทุมพรคู่เซ็นเตอร์ทรงชัยทองฉ่ำกับธีรพัฒน์ลาวหบุตร
แบ็กซ้ายเป็นกิติพงแสนสนิท มิดฟิลด์นะครับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ยืนคู่กับ
ทางอิรฟันดอเลาะแนวรุกมีชันรงค์พรมศรีแก้วบัญชาการ
เกมขนาดข้างซ้ายขวาด้วยเมธีสารคำแล้วก็กรวิทยาสา
ศูนย์หน้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายครับก็ย้ำโปรแกรมว่า
ทีมไทยยังมีแข่งขันเนี่ยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งเกมอย่า
ลืมเชียร์กันนะครับ ถ่ายแล้วสดผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
แล้วก็แข่งขันหนึ่งทุ่มนะครับเน้นย้ำว่าเลื่อนมานะตอน
เป็นสองทุ่มนะครับแต่ว่าฝ่ายจัดขอเลื่อนมาแข่งเป็น
หนึ่งทุ่มก็เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่วน
โปรแกรมในรอบสุดท้ายที่อุสเบกิสถานของทีมไทยนะครับ
ยูยี่สิบสาม อยู่ในกลุ่ม ซี เกมแรกเจอเวียดนามนะครับ
สองมิถุนายนเวลาสี่ทุ่มจากนั้นนัดสองเนี่ยพบกับ
ทางมาเลเซียวันที่ห้ามิถุนายนในเวลาสี่ทุ่ม
แล้วก็นัดสามเจอเกาหลีใต้นะครับวันที่แปดมิถุนายน
ในเวลาสองทุ่มนะครับก็จะคัดเอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มเนี่ย
เข้าสู่รอบแปดทีมต่อไป